ต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสวยกันบ้างดีกว่านะคะตอนรับมงกุฎเนี่ย
เป็นลมกันไปก่อนแล้วแล้วก็โด่งดังกันมาฮือฮามาก
สำหรับค่ำคืนนั้นในเรื่องของความสวยแล้วก็ความเก่งของเธอค่ะ
กับคลาร่าโซซ่าสาวปารากวัยอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ก็แวะมาสวัสดีทีมบันเทิงไทยรัฐของเราก็ขอคว้าตัวมาเมาส์มอยแบบ
แล้วก็เรื่องลับฉบับนางงามนะคะว่าสวยขนาดนี้มีแฟนยังอะจ๊ะ
สวัสดีค่ะฉันชื่อ Clara Sosa ค่ะ Yes, it's my first time and I'm so happy. I
และฉันก็ดีใจเยอะมากฉันชื่อไทยและช่วยให้คนช่วย

มีคุณรักษาไหมไม่ไม่มี

แต่ระวังนะอยู่เมืองไทยนานเนี่ยข้าวผัดสับปะรดก็อร่อยหลายเมนูก็อร่อย
ระวังจะอ้วนได้นะจ๊ะคนสวย